เรื่องของการลงโทษนักเรียนยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคุณผู้ชม
โดยการลงโทษที่เอาไม่เรียวตี ตีไม่พอ
น้องโดนกร่อนผมแหว่งด้วย
โอ้โหต้องไปเลยฮะที่จังหวัดแพร่ครับ
ทีมข่าวเราลงไปติดตามเรื่องนี้ครับ
เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่ง ในอำเภอร้องกวางครับ ค่ะ

ช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ยทีมข่าวไปถึงแต่โรงเรียนปฏิเสธจะให้ข้อมูลนะ
แล้วก็ไม่ อนุญาต ให้เข้าด้วยนี่ฮะโอ้นี่แหว่งเลย

คือถ้าไปตัดร้านเองเขาคงไม่ตัดทรงนี้ให้
โอ้ก็ต้องนักเรียนแล้วละมั้งคราวนี้

รอจนโรงเรียนเลิกก็มาเจอเด็กทยอยเดินออกมาเดินออกมา
ปรากฏว่าไม่ใช่คนเดียวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
หลายคนนะโดนตัดแหว่งแบบนี้ครับชัดเจนเลย
ไปพูดคุยกับน้องบางส่วนที่โดนทำโทษ
เขาเล่าให้ฟังว่า พวกเขาโดนครูทำโทษ

โดยตามระเบียบของโรงเรียนเขากำหนดให้ไว้ผมยาวได้ไม่เกินสามเซนติเมตรครับ
ก่อนหน้านี้หนึ่งวัน อะสองวันสิ
คือ เก้า พฤศจิกายนเนี่ยครูเรียกไปตักเตือนแล้ว
แต่พอยังไม่ได้ตัดผมเอาล่ะก็ต้องถูกทำโทษครับ

แล้วก็โดนตัดผมโดนกล้อนแบบนี้เลย
ผู้ปกครองที่มารอรับหลานชายก็บอกว่า

เพราะว่าหลานชายไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้นะ
เพราะว่าตัดทรงนักเรียนถูกต้องตามระเบียบ ครับ
ท่านประสิทธิ์อินวันนาเนี่ยซึ่งเป็นต้นสังกัดก็บอกเพียงว่า
ท่านทราบเรื่องแล้วแล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบข้อได้จริง
ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการครับก็เลยไม่พร้อมชี้แจงกับสื่อมวลชนแม่

ตามประกาศระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ
ว่าด้วยการลงโทษนักเรียนพุทธศักราช สองพันห้า
กำหนดห้ามลงโทษนักเรียนด้วยวิธีรุนแรง
เช่นตีด้วยไม่เรียวตามขาน่องก้นตบหน้าตบหัว
เขากำหนดบทลงโทษไว้สี่สถาน

เริ่มจากเบาก่อนก็คือว่ากล่าวตักเตือน
สองคือทำทันบนครับ
สามก็ไปตัดคะแนนเอาคะแนนความประพฤติคะแนนจิตวิสัยครับ
แล้วก็สี่คือให้นักเรียนไปทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ

การที่คุณครูไปใช้ไม้เรียวตีนักเรียนจนเป็นแผลจนได้รับบาดเจ็บเนี่ย

ก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะ เรื่องของการทำโทษนักเรียน นะครับ ครับ เออ